แต่สูญเสียคู่รักอย่างนี้เหรอคะ ทุกขลาบหรือบางคนบอกเอายอม
ละครเพิ่มมาด้วยนะเป็นฝ่ายเมียหลวง
เขาบอกว่าเขาเป็นเมียหลวงค่ะผู้หญิงคนนี้ครับที่ท่านเห็น
อยู่ในภาพเนี่ยเสื้อสีขาวเนี่ยเธอชื่อพรธิดา
อยู่ที่นี่อยู่กินกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายวิจักร
อายุสามสิบสี่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา
นี่แหละอยู่กันมาสามปีแล้วทำงานที่นี่ด้วย
ไปแจ้งความที่สพพระประแดงนะเมื่อวันก่อน
ก็เนื่องมาจาก ถูกรางวัลที่หนึ่งของสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบ
งวดสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่ฮะ ไปลงบันทึกประจำวันไว้ด้วยกัน
เซ็นชื่อไว้ข้างหลังสลากคู่กัน
ค่ะถ่ายรูปที่สถานีตำรวจไว้พร้อมกัน
กลับไปถึงบ้านนะเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะ คุยกันว่าเออเดี๋ยวจะไปขึ้นรางวงขึ้นรางวัลยังไงดีเนี่ยวันนั้นถ่ายรูปยังไง ตกลงกันแล้วเดี๋ยวเราแบ่งคนละ สามล้านนะเธอนะเราก็เธอก็สามล้านฉันก็สามล้าน นะปรากฏว่า คุณพรธิดาบอกว่า วันรุ่งขึ้นเนี่ย ฝ่าอืม แบ่งกัน ค่ะ ยแฟน
นายวิจักรมาบอกว่าที่ว่าจะให้สามล้านขอเหลือสองล้านนะ
อีกล้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเอาไปซื้อบ้งซื้อบ้านอะไรพวกนี้
เธอก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ได้ไงอะ
ก็ตกลงกันว่าสามล้านไปไปมาทะเลาะกันฮะ
ทะเลาะกันแล้วนายวิจักรหนีออกจากบ้านไปเลยครับ
บอกว่าอยากได้เงินก็ฟ้องเอาแล้วเดินออกจากบ้านไปเลย
เธอก็ไปแจ้งความตำรวจเลยอ่าแต่ว่าตอนหลังเนี่ย
นายวิจักรเขาออกมายืนยันค่ะบอกเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
ผมไม่ได้หนีผมไม่ได้เบี้ยว แค่โกรธเฉยออกไปแล้วกลับมา
ใช่แล้วมันมีมูลมันมีเหตุเดี๋ยวฟังนะครับ
ฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าเขาตกลงกันอยู่แล้ว
ว่าจะแบ่งคนละสามล้านนะแล้วก็ยังบอกด้วยว่า
เดี๋ยวให้ฝ่ายหญิงเป็นคนจัดการเรื่องเงินรางวัลทั้งหมดได้เลย
อ่านะขึ้นเช็คเสร็จเมื่อไหร่ไปสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้เช็คอะไรมาเสร็จค่อยโอนกันอะไรกัน
เนี่ยเขาไม่ได้เคยคิดจะเบี้ยวเลย นี่คุณระวีการแก้ววิจิตร ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยมา ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิด
เอาเปรียบอะไรทั้งสิ้น แล้วไม่ได้เอาสลากที่ถูกรางวัลเชิด
หนีหายไปด้วยแฟนสาวก็รับรู้นะว่าสลากเนี่ยเขาฝากไว้ที่แม่ของเขา
คือแม่ของฝ่ายชายนะแล้วก็เล่าว่าหลังจากรู้ว่าถูกรางวัลที่๑
คุยกันตกลงกันกับแฟนเรียบร้อยว่าจะให้แฟนสองล้านบาทเพื่อนำไปให้แม่ของแฟนสาวใช้หนี้
ส่วนเงินอีกสี่ล้านบาทจะนำมาซื้อบ้านที่กรุงเทพเพื่ออยู่ด้วยกัน
แต่ซื้อเนี่ยจะใช้ชื่อแม่ฝ่ายชาย แต่ทีเนี้ย พอถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฝ่ายชายเขาบอกว่าญาติเริ่มเยอะ คือไอ้ตอนที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ย ค่ะ
ญาติไม่ค่อยมี พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งญาติมาเยอะมาก
ญาติฝ่ายสาวเยอะมากเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมด
ออกความเห็นว่าต้องแบ่งกันอย่างนู้นต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ทั้งทั้งที่เขากับแฟนสาวเขาตกลงกันแล้วมันก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้ววันนั้นน่ะเขาออกจากห้องไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบนะ
ความสัมพันธ์ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ในวันนั้นนะนะ ณตอนนั้น ค่ะณตอนนั้น
แต่ณวันนี้ถ้าจะถามว่าถ้าเคลียร์กันแล้วแล้วไปแบ่งเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ความสัมพันธ์จะเหมือนเดิมไหมเขาบอกเขายังไม่ขอตอบ เราก็ตกลงกับน้องเขาอย่างนี้ว่า เราจะให้เขาสองล้านอย่างนี้นะแล้วก็สร้างบ้านให้แม่จบเอาเรื่องแม่เราให้เรียบร้อยก่อนแล้วญาติพี่น้องค่อยว่ากันอีกที ก็ก็พูดแค่นี้เอง แล้วอยู่ดีๆเขาก็ ก็เขาก็กลับไปคุยกับญาติเขานั่นแหละแล้วก็กลับมาว่า จะขอสามล้านนะผมก็เลยแบบ
โมโหไงว่าเราเราตกลงกันตรงนี้แล้วเนี่ยทำไมต้องให้คนอื่นมา บงการผมแปลกใจว่าทำไมเมื่อก่อนหน้านี้ว่า ไม่มีใครสนใจแล้ว
ไม่มีใครลงมาหาแล้วไม่มีใครโทรหาแล้วพอมันเป็นอย่างนี้
มันกลับมาอย่างนี้มันมันก็ไม่ใช่มันทำมันเลยทำให้ผมโมโหว่า
คุณมีสิทธิ์อะไรมาจัดแจงทุกอย่างในเมื่อเงินมันเป็นของเรา
เขาไม่มีสิทธิ์มานี่วุ่นวายแต่เขาเหมือนเขาพูดกับน้อง
น้องเปลี่ยนไปสองวันน้องเปลี่ยนจากคนเป็นคนละคนเลย
น้องกลัวทุกอย่างระแวงตอนแรกลอตเตอรี่เซ็นชื่อผมคนเดียว
สักพักหนึ่งน้องกลับมาเซ็นได้ไงผมก็ยังไม่รู้เลย
นี่คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาเซ็นคนเดียวนะข้างหลังสลากเนี่ย
แต่พอกลับมาที่บ้านเจอย่งเจอญาติญาติไปบอกแฟนว่าเฮ้ยต้องเซ็นด้วยนะ
แล้วพอเซ็นกลายเป็นเซ็นคู่กันทีนี้เอาแล้ววุ่นวายแล้วต้องแบ่งอย่างนู้นแบ่งอย่างนี้
ทีนี้ค่ะฝั่งแฟนสาวอะค่ะนางสาวพรธิดาก็เลยบอกว่า
ตอนนี้เช็คเงินรางวัลอยู่กับเธอนะคะแต่ยังไม่ได้ไปขึ้นเงินนะคะ
คือเอาสลากินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินแล้วแล้วก็ได้เป็นเช็คมา
ไปที่สำนักงานสลากมาแล้ว ใช่ได้เป็นเช็คมาแต่เช็คอะยังไม่ไปขึ้นเงิน
ล้านบาทอยู่เช็คอยู่ที่ผู้หญิง รอไปขึ้นเงินกับแฟนค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นวันไหนขอปรึกษากับแฟนก่อนปรึกษากับนายวิจักรก่อนนะคะ
นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าแล้วหลังจากนี้จะยังกลับไปคบกันเหมือนเดิมไหม
จะแบบรักกันเหมือนเดิมไหมเธอบอกว่ามันยากที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเสียความรู้สึกไปหลายอย่าง
เธอเองก็เสียความรู้สึกแฟนนุ่มนายวิจักรเองก็เสียความรู้สึก
ตอนนี้ก็เลยอยากอยู่คนเดียวมากกว่า
ยืนยันว่าฝ่ายชายไม่ได้เป็นคนแย่ขนาดนั้นไม่เคยบอกจะไม่ให้เงิน
แต่เธอก็ยอมรับว่าเธอตกใจแล้วลอตเตอรี่ก็ไม่ได้อยู่กับเธอ
แล้วแฟนนุ่มก็หายเงียบไปไม่โทรกลับมาก็เลยตกใจไปแจ้งความ
ตามคำแนะนำของญาตินี่ไงครับญาติแนะนำให้ไปแจ้งความเธอก็ไปแจ้งความ
ยอมรับว่าสาเหตุมาจากตัวเธอเองที่พูดกลับไปกลับมาไม่หนักแน่น
ญาติมากจนเกินไปด้วยความที่เธอยังอายุน้อย
มีอะไรก็เลยปรึกษาญาติส่วนพ่อแม่ของแฟนไม่ได้มายุ่งเรื่องนี้เลย
แฟนก็เลยโกรธว่าทำไมถึงไปเชื่อญาติมากเกินไป
ไม่ยอมฟังแฟนที่ลำบากกันมาด้วยกันเธอบอกว่าอย่าบอกสังคมนะคะ
เงินไม่ได้บังตาแต่เงินก็ไม่เข้าใครออกใคร
รักแฟนมากลำบากมาด้วยกันอยู่ด้วยกันมาก็นาน
ถึงได้เงินมาแล้วไม่สบายใจได้เงินมาแล้วสูญเสียคนรักไป
บอกแบบนี้เลยนะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไม่อยากถูกหวยเลย
กว่า เรื่องนี้ทำให้ความรักมันจบลง มันก็หลายอย่างหนูก็เสียความรู้สึกหลายเรื่องเหมือนกัน
หนูก็อยากพักอะหนูก็อยากอยู่คนเดียวสักพักอะ

วันนี้ก็คุยแต่เรื่องข่าวแล้วก็เรื่องจะทำยังไงให้มันลงตัวให้มันจบไป
แต่เรื่องความสัมพันธ์ยังไม่ได้คุย
เขาก็ไม่ได้เป็นคนแย่ขนาดนั้นหรอกค่ะ

แต่วันนั้นที่มีปากเสียงกันทะเลาะกันแต่เขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
เขาก็พูดกับหนูอย่างนั้นหนูก็ตกใจ
หนูก็ตกใจแล้วลอตเตอรี่มันก็ไม่ได้อยู่กับหนูอะ
หนูจะให้หนูคิดยังไงแล้วเขากลับบ้านแล้วเขาเงียบไป
เงียบไปแล้วเขาไม่ติดต่อมาหาหนูอะ
หนูก็ตกใจหนูผิดไหมที่หนูต้องไปใช้สิทธิ์ของหนูอย่างนี้
ใช่ก็พูดอย่างนี้หนูก็ตกใจอะ

สำหรับหนูก็ไม่นะถ้าได้เงินมาแล้วหนูก็เสียคนรักของหนูไปหนู

หนูก็รักเขามากหนูก็อยู่ด้วยกันมานานหนูก็ลำบากกับเขามา

พูดนะว่าหนูอยากได้อยากได้แบบนี้แต่อันนั้นมันมันสวยสุด

ซึ่งมีก็มันมีเลขที่ตรงกับฝันของเรา ใช่ ก็เลยเอา สองสองสามมีเยอะ สองสองสี่สองสองสามแล้วก็เรา

ผมก็บอกเขาว่าอันนี้มันสวยก็เอาใบนี้ขึ้นมาแค่นั้นเอง อืม
ไม่อยากให้มีปัญหาไม่อยากให้มีข่าวอะไรจากนั้น
แต่พอเห็นหน้าจอทีวีมันเป็นกรอบสีแดงขึ้นรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็สองสองสามหนูก็หนูก็หนูก็พอจำจำไอ้นี่เลข
เขาก็บอกให้หนูตรวจตรวจดีตรวจดีหนูพอตรวจแล้วมันก็ขึ้น
ตอนแรกหนูกดผิดนะหนูกดผิดเป็นสองสี่สองสี่

กันก็โทรหาแม่ เขาโทรหาแม่เขาก็บอกหนูนะว่าโทรหาแม่ไหมหนูก็โทรหาแม่
โทรหาแม่หนูแต่แม่หนูไม่รับใช่แม่แม่หนูก็ไม่รับสาย โทรหาแค่คนเดียว อ่า
เอาเป็นว่าตอนนี้เขาตกลงกันแล้วนะว่าแบ่งคนละสามล้าน
คนละสามล้านเลยตอนนี้แบ่งกันเรียบร้อยแล้ว
ส่วนในเรื่องที่แก้วที่มันร้าวแล้วจะประสานอะไรกันได้หรือเปล่า

เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูเลยค่ะ
ลำดับเหตุการณ์ค่ะว่าปัญหามันเริ่มต้นจากอะไร
แล้วมันจบลงตัวกันได้ยังไง
ก็คือตามคำให้การของนางสาวพรธิดานะคะ
ที่เขาแจ้งความเมื่อคืนเขาบอกว่า
เก้าพฤศจิกายนตัวเธอกับแฟนนุ่มอะ
เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขหน้าสามตัว
ไปขึ้นเงินที่ร้านขายลอตเตอรี่ในตลาดครุในครับ
ขึ้นเงินเสร็จก็ซื้อลอตเตอรี่ต่อ
ของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่แหละ

ในสองตัวนางสาวพรธิดาบอกว่าเธอเป็นคนหยิบครับ
แล้วหนึ่งในสองมันถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่แฟนนุ่มของเธอเป็นคนเก็บเอาไว้ให้
พฤศจิกายนพอรู้ว่าเธอถูกรางวัล
รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบเนี่ยนะคะเธอดีใจมาก
ทั้งคู่เลยทั้งเธอกับแฟนนุ่มเนี่ยก็เดินทางไปที่สพพระประแดง
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ชื่อทั้งสองคนเอาไว้ที่ด้านหลัง
เธอบอกว่าเธอเซ็นด้วยนะเซ็นทั้งคู่เลย ด้านหลังลอตเตอรี่แล้วก็ถ่ายรูปคู่กัน
บนโรงพักเลยอะค่ะหลังจากนั้นก็กลับไปห้องพักที่ซอยสุขสวัสดิ์หกสิบสี่
แล้วก็ตกลงกันว่าพอไปขึ้นเงินแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะแบ่งเงินกันคนละครึ่ง
คนละสามล้านบาทนะ หลังจากนั้นต่างฝ่ายก็โทรไปบอกญาติพี่น้องว่าถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งนะปรากฏว่าช่วงค่ำเมื่อวาน
นายวิจักรแฟนนุ่มบอกกับเธอว่า ให้เงินเธอแค่สองล้านนะครับ
เธอก็บอกอ้าวไหนบอกจะให้สามล้านคนละครึ่งก็เลยทะเลาะกัน
นายวิจักรก็โมโหแล้วก็บอกว่าอยากได้เงินก็ฟ้องเอา
แล้วก็เดินออกจากห้องหายไปเลยแล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาไงอืม
แต่นายวิจักรบอกว่าจริงแล้วไอ้ที่เซ็นชื่อด้านหลังลอตเตอรี่
หรือว่าสลักหลังเอาไว้เนี่ยค่ะ จริงแล้วตัวนายวิจักร ครับ
เซ็นตั้งแต่ที่รู้ว่าถูกรางวัล แต่แฟนสาวเซ็นชื่อหลังจากที่
เดินทางกลับจากลงบันทึกประจำวัน ใช่ เพราะญาติบอกให้เซ็น
ญาติรำคาญญาติแฟนบอกโอ้โหถ้าญาติเยอะอย่างเงี้ย

แต่นายวิจักรก็บอกว่าไม่ได้คิดจริงแบบนั้น
ก็คือโมโหโกรธด้วยอารมณ์โกรธเฉยสุดท้ายก็กลับเข้ามาอยู่ดี
เอาเป็นว่าไปฟังทางญาติหน่อยกันแล้วกันนะ

ญาติฝ่ายผู้หญิงอะนะ
เขาก็ยืนยันผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ประเด็นที่ นายวิจักรแฟนนุ่มของหลานสาวบอกว่า
โอ้โหญาตินี่พอถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
โอ้โหเข้ามายุ่งวุ่นวายญาติเยอะเหลือเกิน
พยายามจะมาแบ่งเงินแบ่งทองนะ
อันนี้เป็นน้าสาวน้าสาวบอกว่ายอมรับว่า
ญาติญาติเนี่ยแนะนำฝ่ายหญิงจริง

หลานสาวมีสิทธิ์จะได้เงินส่วนแบ่งคนละครึ่งนะ

ก็เหมือนกับถ้าเกิดได้แค่สองล้านมันเอาเปรียบกันอะค่ะอ่า

ก็ไม่ได้ยุ่งนะคือว่าปกติน่ะ
ทางหลานเนี่ยจะบอกว่า
โทรไปบอกว่าวันนั้นวันนั้นที่เขาถูกน่ะ
ก็ไม่ได้อยู่พี่ออกไปชนบุรี
หลานสาวโทรไปบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ

แต่ก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขา
คือว่าหลานสาวไปปรึกษาใช่ไหม
ว่าในเมื่อเป็นอย่างนี้ทางหลานสาวก็มีภาระ

หลานสาวก็เอกใจบอกว่า
อ้าวเขาก็อยากได้เงินก้อนนี้
หลานสาวก็คิดว่ากลัวไม่ได้เงิน

เออว่าจะทำยังไงดีเนาะ
ถ้าเขาบอกว่าถ้าหลานบอกว่า
ถ้าไปฟ้องไปอะไรก็
เขาบอกพูดอย่างนั้นก็ไปแจ้งความไปฟ้องเลย
ก็บอกว่าถ้าถ้าเป็นผู้ชายเขา
แบบว่าเขาทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะ
เราต้องคุยกันต้องแบ่งกันคนละครึ่ง
เพราะว่าต่างคนต่างก็รู้ความทุกข์ยากกัน
ว่าต่างฝ่ายก็ไม่ค่อยจะมีกัน

ไม่ใช่ว่าเงินเงินเราลำบากด้วยน้ำพักน้ำแรงใช่ไหม
เงินก็เราเปรียบเทียบว่าเงินที่ได้มาง่าย
แล้วก็น่าจะมีจิตใจต่อกัน

คือว่าถ้าเขาตกลงกันได้คือว่า
คนละครึ่งนะแค่นี้เรื่องมันก็จบแล้ว
ตอนแรกเขาก็ไม่ยอม
เขาก็ไม่ยอมก็บอกหลานสาวว่า
เอองั้นก็ให้ฝ่ายชายมาคุยกับน้าหน่อย
อยากคุยกับเขาอยากเคลียร์ให้มันจบ

ก็คุยกันว่าน้าขออย่างนี้อย่างนี้นะ
พอครึ่งต่อครึ่งพอจะได้ไหมพอจะให้ได้น้าได้ไหม

ถ้าเรื่องมันจบนะก็จะไม่เดินต่อไป
ถ้าเดินต่อไปเรื่องมันก็ยุ่งมาอีก

ถ้าโอเคก็เราก็นัดกันไปกองสลาก
ทำเรื่องให้มันเรียบร้อยเรื่องมันจะได้จบลง

ก็ได้คนละสามล้านครึ่งครึ่งแล้วทีเนี้ยญาติไม่ยุ่งแล้วอ่า

ญาติฝ่ายหญิงไม่มีแล้วไม่ยุ่งแล้ว ค่ะ
ฝ่ายชายเขาบอกพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรอยู่แล้ว

ก็น่าจะนะน่าจะจบลงด้วยดีก็แบ่งเงินคนละครึ่ง

ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่คุณผู้ชม
ไม่รู้ว่ามันจะจบแบบ happy ending แบบนี้หรือเปล่าไง
เพราะทนายเดชากิติวิทยานันท์บอกว่า
ได้รับการติดต่อจากนางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะ
เขาบอกว่าฉันคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
จดทะเบียนสมรสกับนายวิจักร

นายวิจักรไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วเธอมีทะเบียนสมรสหมายความว่านี่คือสินสมรส

เป็นภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนสมรสด้วย
แล้วนางสาวเอนามสมมุติคนนี้บอกว่า
นี่นางสาวพรธิดาเธอมาทีหลังฉันมีทะเบียนสมรส

ตามกฎหมายฟ้องชู้ได้เรียกค่าเสียหายได้ด้วยนะ
เดี๋ยวลองฟังทนายเดชาดูค่ะ
นะครับได้มีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างตัวเป็นภรรยา
โดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ชายที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โทรมาติดต่อผมนะครับเพื่อที่จะให้นะครับให้ช่วยเหลือทางคดีนะครับ
คือดำเนินคดีนะฮะกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
นะเนื่องจากอ้างว่า ผู้หญิงคนที่ถูกผู้หญิงคนนี้ที่ไปแจ้งความเนี่ยเป็นภรรยาน้อยของเธอ นะครับนะ
แล้วก็มาเป็นชู้กับสามีตัวเองนะครับ
แล้วก็ สลากหกล้านเนี่ยเป็นสินสมรส
ไม่สามารถจะเอาไปยกให้หญิงอื่นได้นะครับ
ภรรยาไม่ยอมนะครับต้องจัดการร่วมกันนะครับ

และก็จะเรียกเอาเงินที่สามียกให้กับผู้หญิงคนนี้

เพราะว่าเมียไม่ได้ยินยอมด้วยนะครับ ไปกันใหญ่แล้วครับ
นอกจากนี้จะดำเนินคดีที่ว่ามายุ่งกับสามีตัวเองในความผิดฐานชู้
นั่นไงเหมือนทนายเดชาบอกค่ะไปกันใหญ่แล้วนะ

คุณระวีการเนี่ยถามไปยังคู่รักหกล้านแล้ว
เขายอมรับว่าฝ่ายชายเนี่ยเคยมีเมียมีลูกจริงใช่
จดทะเบียนสมรสจริงนะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้รับสายเรานะ
แต่ถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่า
สินสมรสเนี่ยมันสินสมรสในครึ่งสามล้านแล้วสามล้านมา
มาสินสมรสที่ฝ่ายชายหรือเปล่าไง
แล้วเขาไปขึ้นเงินกันแล้วแล้วเป็นเช็คอะ
ใช่เช็คอยู่ชื่อฝ่ายหญิงอืมหรือชื่อฝ่ายชายไงใช่ไหม
แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องย้อนกลับไปดูว่าตอนที่ซื้อใช้เงินใครซื้อ
แต่ตอนนี้เขาขึ้นเงินแล้วมันเช็คเขาเข้าชื่อผู้หญิงแล้ว
ผู้หญิงก็ถือเช็คไว้ไง แต่ก็ผู้ชายก็ได้

ผู้ชายได้มาระหว่างมีทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอีกคนนะ